เพราะว่าถ้าหลายคนเห็นอาจจะต้องตกออกตกใจเหมือนกันนะ
แล้วก็ภาพตัวเองที่อยู่ในลักษณะเหมือนใส่ชุดคนไข้
นี่คือการทำศัลยกรรมจริงนะคะไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้แต่งเอฟเฟคเลย
แล้วเจ้าตัวก็โพสต์แคปชั่นเอาไว้บอกว่าผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วจากภาพนี้
คนบันเทิงเพื่อนพ้องแห่แหนกันมาแซวกันเพียบเลย
มีทั้งดีเจนุ้ยนะบอกว่าเดินสวนกันนุ้ยจะจำพี่ได้อยู่ไหมเนี่ย

ดารณีนุษย์ก็บอกว่าหล่อแล้วอย่าลืมกันนะ
ด้านพี่หนูแหม่มก็เข้ามาถามว่าเจ๊จะเรียกแกว่าอะไรดีเนี่ย
ส่วนดีเจต้นหอมนะคะก็บอกว่าถ้าหล่อแล้วจะไม่มีงานล่ะทำไง
เอ้าว่าอย่างนั้นไปแต่ว่าเพื่อนก็เข้ามาแซวกันไปนะคะ
และคนที่อยู่ข้างคือใครคะหมอสองค่ะ
หมอสองก็ยืนอยู่ในรูปข้างกับพี่ก๊อฟเนี่ยแหละค่ะ
ก็จริงคือหมอสองเป็นผู้ลงมือผ่าตัดศัลยกรรมยกเครื่องหน้าให้กับพี่ก๊อฟใหม่นั่นเอง
ก็เลยมีการโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นเอาไว้เหมือนกันว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับ
กับงานชาเลนส์ผมยากแต่ทำได้สุดฝีมือครับ
ในเบื้องต้นได้ผลเป็นที่น่าพอใจมาก
คุณผู้ชมอีกสักแป๊บหนึ่งเราอาจจะได้เห็นโฉมหน้าผ่านการยกเครื่องศัลยกรรมใหม่ของพี่ก๊อฟเบญจพลที่แบบ
เฮ้ยอาจจะดูแปลกตาไปเลยก็ได้ โอ้แค่นี้ยังฮือฮาขนาดนี้เลยอะ ไปเลยนะคะ
ติดต่อไปแล้วพี่ก๊อฟบอกว่าเดี๋ยวมาโชว์หน้าจ๋าๆกับบันเทิงไทยรัฐแน่นอน อืม นะคะ อุ้ยตื่น เต้น อะ